มาดูเรื่องของเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนุนไทยค่ะ
ตรวจสอบเอาผิดผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ที่อาจจะรับเงินเดือนจากบริษัทน้ำเมา

นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ระบุว่าแม้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะออกมาแถลงว่าการรับเงินเดือน
เป็นที่ปรึกษาบริษัทน้ำเมาของพลตำรวจโทสานิตมหาธาวร
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจะไม่เข้าข่ายต้องห้ามตามพระราชบัญญัติ
ตำรวจแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แต่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สาธารณชน
พากษ์วิจารณ์กันนะคะว่าเป็นการกระทำที่อาจจะไม่เหมาะสม
เข้าข่ายที่จะขัดหรือว่าขัดแย้งต่อประมวลจริยธรรม
แต่ว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติกลับช่วยเหลือกลบเกลื่อน
ทั้งที่เป็นหน่วยงานที่ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในการบังคับใช้กฎหมาย
วันจันนี้ตัวเองก็เลยจะเดินทางไปยื่นคำร้องต่อปปชให้ตรวจสอบ
ตามกฎหมายปปชปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ห้ามเจ้าหน้าที่ของรัฐรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดจากบุคคลภายนอก
นอกจากนี้ยังมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า
ห้ามสมาชิกสนชรับทรัพย์สินหรือประโยชน์จากผู้อื่นโดยมิชอบ
เพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งในตำแหน่ง
ไม่ว่าการกระทำนั้นจะชอบหรือไม่ชอบด้วยหน้าที่ก็ตาม
ต้องมีโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต
รวมทั้งปรับตั้งแต่ สองพัน บาทถึง สี่หมื่น บาท หรือประหารชีวิตด้วยค่ะ
เรื่องนี้นั้นเคยมีความเห็นมาจากนายวรวิทย์สุขบุญรองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.
ที่ระบุว่ากฎหมายปปชปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา หนึ่งร้อย เนี่ยนะคะ
เพียงแค่นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีผู้บริหารท้องถิ่น
ไม่ให้เข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียหรือเป็นคู่สัญญากับเอกชน
ขณะที่ตำแหน่งข้าราชการไม่ได้ถูกห้ามไว้ แต่หากพิจารณาถึงความเหมาะสมด้านจริยธรรม
หรือเข้าข่ายขัดกันระหว่างผลประโยชน์หรือไม่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องมีการพิจารณากันต่อค่ะ